ช่างที่เราคิดว่าโอ้โหเขาชำนาญแล้วนะ

โอ้โหระเบิดคามือเลยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหเหตุเกิดที่อู่ช่างแบงค์ตั้งอยู่หมู่ห้าตำบลวังน้อยที่อยุธยา โอ้โหเป็นไรไหมนะ
เจ้าของอู่ชื่อพี่ภูรินัทครับก็เล่าว่าตอนนั้นมันหกโมงเย็น
วันอังคารที่ผ่านมาครับมีลูกค้าเอาล้อรถมาเปลี่ยนกระทะสองวงอ่า
เขาเองก็ตรวจสอบสภาพยางเห็นแล้วว่าเออยางรถมันเก่าสภาพก็เก่าแล้วนะ
เขาก็จะระมัดระวังเป็นพิเศษเลยตอนเปลี่ยนยางใส่กระทะเนี่ย ตอนนั้น มันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ต
ยังไง เออ กำลังสูบยาง สูบยางเท่าไหร่ล่ะสามสิบปอนด์ โอ้
เปลี่ยนล้อที่หนึ่งเสร็จไปอะไม่มีปัญหา เปลี่ยนล้อที่สองกำลังจะเสร็จ
ก็สูบลมยางเข้าไปสามสิบปอนด์กำลังจะเอาไอ้หัวจุ๊บลมยางอะ
จะเอามาใส่ครับจังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมฮะ
แรงดันของลมมันเกิดดันยางรถออกจากขอบกระทะครับ
ก็เลยเกิดเป็นแรงอัดระเบิดขึ้นมาจนล้อนี่กระเด็นขึ้นไปบนหลังคา
ครับโอ้โหแรงมากนะ แรงเลยครับขึ้นไปสูงเลย
คนเห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงก็รีบเข้ามาช่วยพี่เขา
แล้วก็โทรตามรถกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลยังดีครับคุณผู้ชม
แขนเขาไม่หักแต่ก็ต้องเย็บแผลที่โดนแรงระเบิดไปสองเข็ม
แขนยังตอนนี้ยังสามารถใช้งานได้ไม่ตามปกติเลยนะ
ต้องพักฟื้นอีกแป๊บหนึ่ง เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเป็นช่างเลยครับ ครับ
ว่าต้องระมัดระวังจริงแม้ว่าเราเนี่ย รู้แล้วล่ะว่าเราชำนาญการ
เราทำอะไรเราเคยทำมานานแล้วแต่ก็ต้องระวังอยู่ดีครับ
เขาบอกเนี่ยขนาดเขาเองระวังก็ระวังแล้วนะ
โอ้โหนี่ยังต้องเข้าแบบนี้เลยฮะดามแขนไว้นะ ค่ะ